กรณีน้องวิวเด็กหญิงพักขพรลือพักอายุ สิบเอ็ด ปี
นักเรียนชั้นม๕โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายนาฏ
เสียชีวิตหลังจากที่เธอมีอาการป่วยเป็นไข้
แล้วก็ปวดท้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร

แต่อาการหนักจนกระทั่งเธอชักแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
สิบเอ็ดปีเรียนอยู่ปห้านะคะปฐมเอง
ใช่ญาติเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เรื่องของความใส่ใจดูแลผู้ป่วย
ของคุณหมอและพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งนี้
รวมถึงเรื่องที่ไม่สามารถที่จะมาระบุอาการ

นี่ญาติยังติดใจสงสัยอยู่นะครับ
คือประเด็นนี้เกิดขึ้นเมื่อครอบครัวของน้องวิว
พาน้องวิวเข้ารับการรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
เมื่อเช้าวันพุธที่สิบสองกันยายน
ด้วยอาการไข้คือน้องวิวเป็นไข้มาตั้งแต่วันที่เก้ากันยายน

คุณหมอก็ตรวจไม่พบเป็นไข้เลือดออก
ก็บอกว่าน่าจะเป็นไข้ธรรมดานะครับ
คุณยายของน้องวิวที่พาน้องวิวไปรักษา
ก็บอกว่าวิวปวดท้องมากด้วยนะครับ
คุณหมอเลยบอกสงสัยเกิดจากอาการไอหนัก
พอไอก็เลยทำให้น้องปวดท้อง

พอกลับไปที่บ้านนะเด็กก็กินยา
กินยาตามที่หมอสั่งปรากฏว่าอาเจียนตลอดเลย
คุณยายและครอบครัวก็ต้องพาน้องวิวเนี่ย
มาหาคุณหมออีกทีตอนประมาณ๑ทุ่ม

ปรากฏว่าตลอดทั้งคืนอาการหนักมากขึ้น

จนกระทั่งน้องเสียชีวิต
ในวันที่ สิบสาม กันยายน
ทางครอบครัวบอกว่าตอนที่พาน้องไปที่โรงพยาบาล
แล้วน้องมีอาการหนักทั้งอาเจียนทั้งไอทั้งอะไรแบบนี้ทั้งปวดท้องหนักเนี่ย
ทำไมไม่เห็นมีใครมาใส่ใจดูแลเลย

ใบมรณบัตรที่ระบุ บอกว่า
ระบุว่าไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้
และในใบมรณบัตรของน้องก็ไม่ระบุชื่อของแพทย์ผู้ทำการรักษา
ทีนี้แหละครับทางญาติก็สงสัย
ทำไมถึงไม่ระบุชื่อแพทย์ทำไมถึงไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้
ก็เลยนำศพไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชาบรักษ
จังหวัดนครสวรรค์หมอที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชาบรักษ์
กลับสามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้
ว่าเป็นระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจล้มเหลว
นี่แหละครับทางญาติก็ยิ่งสงสัยโรงพยาบาลชัยนาฏหนักเลย
ว่าทำไมล่ะหมอที่นครสวรรค์ยังระบุสาเหตุการตายได้
แต่ทำไมหมอที่ชัยนาธไม่สามารถระบุได้มีอะไรปิดบังหรือเปล่านะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านของน้องวิวที่เสียชีวิต
ซึ่งอยู่ที่อำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏ
บรรยากาศที่บ้านก็มีพ่อแม่ญาติพี่น้องเดินทางมาที่บ้าน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้นะครับ
ก็พากันไปทำบุญที่วัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องวิว
หลังทำการชาปนกิจไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
พ่อแม่และญาติยังคงอยู่ในความโศกเศร้าครับ
โดยเฉพาะนางดุษฎีนิ่มพวงอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งเป็นยายของน้องวิวซึ่งเป็นคนพาน้องวิวไปส่งโรงพยาบาล
บอกว่ายังจำภาพนาทีที่น้องชักเกร็งติดเตียงคนไข้ได้เป็นอย่างดี
พร้อมกับบอกว่าคืนนั้นน้องทรมานที่สุด
เพราะปวดท้องเกร็งตลอดทั้งคืนกินอะไรก็ไม่ได้
กินยาเข้าไปก็อาเจียนออกมาตลอด
แต่ไม่เห็นมีหมอพยาบาลใส่ใจหลานของเธอเลยนะครับ
ก็เขาทรมานมาทั้งคืนแล้วอะ
เขายังถามเลยตอนกลางคืนว่าเขาจะตายเหมือนในข่าวไหม
ที่โรงพยาบาลตอนดึก
เขายังถามเลยว่ายายจ๋าวิวจะตายเหมือนในข่าวไหม
บอกไม่ตายหรอกลูกเราอยู่กับหมอแล้ว
แล้วเนี่ยสรุปเขาก็ตาย
ก็คือถ้าพยาบาลเขาดูแลน้องให้ดีกว่านี้สนใจ

โทรเรียกหมอมามาดูอาการน้องหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้ไง
น้องอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
แต่นี่รอรอจนหมอมาเช้า

น้องก็อดข้าวอดอาหารอดน้ำ นี่แหละครับ
คุณยายบอกว่าคืนที่พาน้องวิว
ไปเข้าโรงพยาบาลรอบสองประมาณทุ่มหนึ่งของคืนวันที่สิบสองเนี่ย

พยาบาลก็ให้แค่ยากินแล้วบอกว่าน้องเขาจะได้หลับ
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกับคุณยายอีกเลย
กระทั่งตีห้าน้องอาการหนักเหมือนหายใจไม่ได้แล้ว
หายใจทางปากก็ไปใส่เครื่องช่วยหายใจ

แต่มาบอกว่าน้องชักแล้วก็ขาดใจไปแล้วตอน สิบเอ็ด โมงนะครับ
ขณะที่พ่อของน้องวิวคือนายนิมิตโชธหลือพัก

เพราะว่าคุณพ่อเองแทบจะไม่ได้คุยอะไรมาก

รับว่าลูกสาวคนนี้เป็นลูกสาวคนเดียว

ส่วนนางสาวสิริวิมลลือพักอาของน้องวิว
ก็เปิดเผยว่าสงสัยในหน้าที่ของหมอ
ทั้งเรื่องไม่มีรายชื่อแพทย์ที่ทำการรักษา
แล้วก็ลงความเห็นว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมครับมีชี้แจงออกมา
ใช่ชี้แจงออกมาจากทางโรงพยาบาล
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลก็มีการแถลงถึงเรื่องนี้
โดยนายแพทย์ถาวรสายสรรรองผู้อำนวยการ

บอกว่ากรณีของน้องวิวถือว่าเป็นการเสียชีวิตแบบเฉียบพลัน
มีอาการชักแล้วก็หัวใจหยุดเต้นจนเสียชีวิต

แพทย์ก็อยู่ระหว่างการหาสาเหตุการปวดท้องของน้องวิว
คือกำลังปรึกษากับทางหมอศัลยกรรม
ว่าน้องป่วยเป็นไส้ติ่งหรือว่าเป็นตับอ่อนอักเสบหรือเปล่า

ใช่ค่ะแล้วน้องก็หัวใจหยุดเต้น
ฟังเสียงรองผอหน่อยนะคะ

ก็เลยมีปรึกษากับคุณหมอศัลยกรรม
ซึ่งคนไข้ก็ตอนนั้นก็ยังรู้สึกตัวดีปกติหมดทุกอย่างนะครับ

เพียงแต่ว่าจะหาสาเหตุว่าน้องยังปวดท้องไม่ดีขึ้น
มีภาวะทางศัลยกรรมหรือเปล่าเป็นไส้ติ่งหรือเปล่า

อันนี้ก็คือกำลังค้นหาสาเหตุ
แต่พออยู่ในช่วงกระบวนการค้นหาสาเหตุปุ๊บ
แต่ว่าผู้ป่วยมีอาการเฉียบพลัน
ในเรื่องของการที่หัวใจหยุดเต้นชักแล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปเลยนะครับ
ทีนี้อีกกรณีหนึ่งที่ญาติเองก็ยังติดใจยังสงสัย
คือใบมรณบัตรไงคุณไม่ได้ระบุชื่อของหมอที่รักษา
ปกติจะเป็นรายชื่อของหมอที่รักษาเป็นคนสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตนะคะ
จะลงชื่อหรือว่าไม่ลงชื่อก็ได้
เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของหมอที่ต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิต
อันนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงมานะ
คือจะลงชื่อหรือว่าไม่ลงชื่อก็ได้นะคะ
ครับแล้วก็หลังจากทีมแพทย์ของโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
ออกมาแถลงข่าวชี้แจงให้สื่อมวลชนทราบ
ก็ได้เข้าไปทำความเข้าใจให้กับญาติของน้องวิวได้ฟังกัน

ทางญาติก็ยืนยันว่าการแถลงข่าวที่ออกมา
มันฟังแล้วไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่เป็นที่พอใจของญาติเลย

ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของน้องวิว
และยังต้องรอผลการชนะสูตรศพ
และผลตรวจชิ้นเนื้อในส่วนของหัวใจและปอด

จึงจะสามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของน้องวิวได้นะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราก็ติดตามความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อเนื่องนะครับ